ปีครับเขาเป็นอดีตดีเจชื่อชายาเสียงหล่อเป็นชื่อในวงการ
โอ้โหตายอยู่ในห้องเช่า สามถึงห้า วันแล้วแต่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตอนที่คุณวราพรโปรยปิดช่วง
มีการเขียนบรรยายครับถึงความทุกข์ทรมาน บอกผีเต็มห้องเลย ผีเต็มเต็มห้องเลยนะครับ ค่ะ
และที่สำคัญครับ คุณตาเป็นศพที่สามนะที่ตายในห้องนี้ กู้ภัยนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีศพนะครับ
ของอดีตดีเจฉายาดีเจชายาเสียงหล่อหรือนายยามโยศรีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับอยู่ในห้องเช่า
ตะบนเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง สภาพศพโอ้โหน่าจะสามวันห้าวันแล้วล่ะนะครับ
เพื่อนข้างห้องไม่ทราบเลยได้แต่กลิ่นเหม็นนะครับคราวนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ดีเจชายาเนี่ยอายุมากแล้วมาเช่าอาศัยอยู่คนเดียวนะครับอยู่หลายปีแล้วไม่มีคนอยู่ด้วย
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าเป็นคนพูดเพราะนะครับไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ยก็พบว่า ผู้ตายนะก่อนตายเนี่ยใช้ฝาผนังเขียนระบายความในใจครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลยผมไม่โกรธใครหรอกนะครับ
คุณผู้ชมอ่านข้อความเหล่านี้ดูเนี่ยครับผมทรมานทั้งร่างกายนะครับ
พบนันเขียนบันทึกความรู้สึกบอกมีผีเต็มห้องทุกคืนนะครับ
ที่ผมอยู่มันเป็นวัดเจ้าที่เขาแรงไม่รู้ทำบุญให้เขาหรือเปล่า
เขามาเล่นงานผมกรรมของผมนะครับจริงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหาว่าผมเพี้ยน
นี่ครับเขียนต่างนานาตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
พออ่านจบนะครับเจ้าหน้าที่กำลังเก็บศพขนหัวลุกครับคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่อีกคนสะกิดบอกว่าพี่พี่รู้ไหม
ห้องเช่าห้องนี้มีคนตายมาแล้วศพนี้ศพที่สามแล้วนะ
ศพแรกผูกคอตายศพที่สองตายไม่ทราบสาเหตุ
นอกจากนี้ยังเจอข้อความบนผนังห้องอีกด้านด้วยนะ
ก็อย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่
ในลักษณะบอกอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย
ใครมาอยู่ห้องนี้ก็ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข

กู้ภัยและคนเช่าห้องข้างก็โอ้โหขนลุกสิครับ
กู้ภัยรีบเก็บศพนะครับส่งชนสูตรชาวบ้านใกล้เคียงก็ปิดประตูบ้านนะครับ
เงียบเลยอยู่กันเงียบเลยฮะ คือ
เรื่องราวลักษณะแบบนี้กู้ภัยก็จะมีเรื่องเล่าแบบนี้เยอะ
เพราะว่าการทำงานของเขาที่จะต้องสัมผัสใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตด้วย